คุณผู้ชมมาค่ะมาดูข่าวนี้นะคะ

สักพักหนึ่งคุณผู้ชมเวลาล่วงเลยไปจนกระทั่งประมาณสามทุ่มครึ่งเสียงดัง
เปิดเพลงเสียงดังค่ะตำรวจในท้องที่ก็คือ

เตือนทะเลาะกันไปทะเลาะกันมา

อ่าดูคลิปค่ะเดือดมาก ทำไมครับพี่ขึ้นเสียงเอาผมทำไมอะ ไม่มีใครขึ้นเสียงเลยครับทำไมอะ

เออ
ไม่มันเปิดเพลงรบกวนที่ทำผิดกฎหมายนะครับ

ข้อหาอะไร ก่อกวน
ดือดร้อนรำคาญคนอื่นนะ ใครแจ้ง

ใครแจ้งแต่คุณเนี่ยแจ้งเกิดแล้วคลิปนี้ออกมาแบบนี้นะคะโอ้โหไม่น่าเลยนะคะ
จริงแล้วความยาวคลิปเนี่ยเกือบสักประมาณสิบนาทีค่ะ
ทางเพจพระจันทร์ลายกระต่ายเนี่ยนำมาโพสต์ไว้ในเฟซบุ๊กนะคะ
ท่านที่ลงพื้นที่ไปปฏิบัติหน้าที่ก็คือในพื้นที่รับผิดชอบของสนลุมพินีก็คือท่านแรก
ตำรวจตรีวัชรินผ่องแพ่วแล้วก็สิบตำรวจตรีชานรงเดิมพงพันธ์
เป็นผบหมู่งานป้องกันและปราบรามของสนลุมพินีนะคะ
เหตุการณ์ในคลิปเกิดขึ้นสักประมาณสามทุ่มครึ่งสิบสี่มกราคมที่ผ่านมา
คือจริงแล้วตำรวจเขาลงพื้นที่ค่อยไปตรวจหลายจุดนะคะ

ตรงนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือทางแยกซอยร่วมฤดีกับซอยโปโลซี
นี่แหละค่ะคือจริงได้ยินเสียงมาตั้งแต่ไกลแล้วแหละ
เพราะมันเสียงดังมากไม่ต้องมีใครแจ้งเอาก็รู้นะคะ
เพราะว่าสายตรวจเขาลงพื้นที่ไปตรวจอยู่แล้ว
คือมันได้ยินเสียงก็เลยไปตามเสียง
แล้วเนี่ยไปเจอต้นเหตุของเสียงก็คือห้าหกคนนี่แหละค่ะ
นั่งดื่มกินกันอยู่เห็นไหมเห็นไหมมันจะง้างหมัดไปสาวตำรวจด้วยค่ะ
ทีนี้ตำรวจตอนแรกสองคนเอาไม่อยู่พี่ต้นก๊อฟนึกออกไหมคะ
คนกับห้าหกคนแล้วแต่ละห้าหกคนนั้นเมาอยู่ด้วยนะคะ
เขาก็เลยเรียกร้อยเวรเนี่ยมาเสริมค่ะเรียกตำรวจมาเสริมเห็นไหม
พอตำรวจมาสุดท้ายแยกย้าย แยกย้าย ตำรวจมาเยอะไง
ตำรวจมาเยอะแล้วไงตอนแรกแบบผมอยู่ห้าหกคนนะเฟ้ย
ไม่กลัวใครไม่กลัวตำรวจด้วยเห็นตำรวจเป็นปรายศนีย์เฉยเลย
จะต่อยกับเขานะฮะ ผิดทุกข้อถ้าทำข้อสอบก็ต้องกากบาทข้ององู

แล้วสามทุ่มครึ่งยังนั่งดื่มได้เหรอ ไม่ได้ นั่นน่ะสิฮะ